ไปที่ระยองครับคุณผู้ชมครับเป็นป่าข้างวัด พระท่านก็ออกมา
ใครอะ พระใช่ไหม ทำไมไม่ตอบจะเข้าไปแล้วนะ
คุณผู้ชมไปดูสภาพพระป๊อกครับพระป๊อกนี่เลือดโชคตัวเลย
คุณผู้ชมฮะมีแผลที่แขนซ้ายนี่ครับดูเลือดสิดูเลือด
เนี่ยฮะถูกของมีคมเฉือนเนื้อหลุดอะนะครับ
เหตุเกิดเมื่อคืนวันนี้ตำรวจสพเพครับได้รับแจ้งเหตุ
ทะเลาะวิวาดกันในเขตวัดในไร่ตะบนเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุเป็นกุฏิครับนะครับ
พระที่ก่อเหตุยืนรออยู่หน้ากุฏิ
บอกว่าท่านเนี่ยทะเลาะกับพระป๊อกนะ
จึงตำรวจเนี่ยจึงนำตัวไปสอบสวนครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามพระนพดลท่านก็เล่าบอกว่า

นะครับหลังวัดมันเป็นป่า
ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาเห่าก็หันไปดู
เห็นแสงไฟเหมือนไฟฉายตะโกนถาม
มาทำอะไรนะพระใช่ไหมโยมมาทำอะไร
ขโมยของวัดเหรอพระหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
มีเสียงด่ากลับมาคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็มีไฟฉายส่องกลับมาที่หน้าท่าน
จากนั้นก็เห็นเป็นคนเดินออกไปหนึ่งคน
แล้วยืนอยู่อีกคนนะครับ
ก็เลยเดินถือมีดปอกผลไม้เข้าไป
จนเห็นพระป๊อกนะก็เลยถามว่า
ท่านมาทำอะไรเนี่ยนี่มันกิจของสงฆ์ไหมเนี่ยนะครับ
แต่พระป๊อกเนี่ยโอ้โหต่อยฮะต่อยท่านซะ
คนถามว่าโยมมาทำอะไรกันเขาบอกว่า
มาขโมยของวัดเหรอหรือของพระเหรออะไรประมาณนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นเขาก็ตะโกนกับนามด่ากลับมาแหละแล้วพระก็เลยอยากรู้ว่าพระว่าตรงนั้นเป็นโจรหรือเป็นพระหรือเป็นใครพระก็ไม่รู้หรอกความมืด
ส่วนพระป๊อกนะครับท่านเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยนะครับ
อยู่แล้วจะกลับอยู่แล้วเชียวแต่พระนพดลเนี่ยเอามีดนะครับ
เฉือนมาที่คอท่านว่าเฉือนมาที่คอนะครับคือแต่มันไม่เข้านะ
นะฮะแต่แผลที่เห็นตามร่างกายเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับ
เป็นเพราะอะไรนะลองฟังท่านหน่อยฮะ
เป็นเรื่องเรื่องขี้ไก่มากเลยครับผมไปจับไก่
แล้วเขาก็ตะโกนมาว่าทำน้องหาเรื่องอะไรอย่างนี้แหละ
ปาดมาที่คอผมเนี่ยทีนึง แต่หลวงพี่อะ
ไม่รู้ว่ามันใช้ด้านไหนฟาด จากนั้นหลวงพี่ก็ป้องกันตัว
ต่อยไปทีนึง หลังจากนั้นมันก็ลุกมันก็แทงย่วงแทง
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเรื่องของคดีตำรวจก็ว่ากันไป
แต่พระป๊อกครับพระป๊อกเนี่ยท่านลาศิกขาแล้วนะฮะ
ลาสิกขาด้วยด้วยเหตุผลส่วนตัวของท่านครับ ฮะนี่ฮะ จังหวะที่ลาสิกขาครับ ค่ะ